เพราะว่าในเกมแรกนั้นก็เปิดหัวไม่ค่อยดีแพ้ให้กับทางด้านการท่าเรือไปหนึ่งประตูต่อสอง
นั่นทำให้พวกเขานั้นครับถือว่าเป็นการเปิดฤดูการแล้วก็ด้วยความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกครับ
ครึ่งแรกนะครับนาทีที่สิบสามอุรุตเสนบัตรนายทวารเจ้าถิ่นนะครับ
บาดเจ็บหัวไหล่หลุดครับต้องเปลี่ยนเอาเรวัตขำกลับลงมาแทน
ถือว่างานเข้าตั้งแต่ในช่วงแรกเลยนะครับสำหรับชนบุรี
และเล่นไปเล่นมาจนนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับเป็นทีมเยือนที่ออกนำก่อน หนึ่งศูนย์ จังหวะนี้ครับ
เรวัตตัดบอลพลาดแล้วเป็นอนุกูลมินินะครับที่กลับตัวตวัดยิงเข้าไปครับ
ทีมเยือนนำก่อนในครึ่งแรกนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์กลับมาครึ่งหลังนาทีที่สามสิบ
การท่าเรือนำห่างเป็น สองศูนย์ ครับจากจังหวะออกบอลเร็วของคณิตศรผู้พัน
และเป็นอนุกุลมินิคนเดิมครับที่ฉวยโอกาสยิงเข้าไปง่ายๆครับ
แต่ว่าเผลอแพลบเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่ได้ประตูนี้มาเนี่ยจิรวัตรสอนวิเชียนก็มายิง
ตีคืนให้กับ พี ที ที Blue Wave ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
ช่วงเวลาที่เหลือนะครับชนบุรีใช้แทคติกพาวเวอร์เพลย์ครับ
ก็จบเกมนะครับ พี ที ที Blue Wave แพ้ให้กับการท่าเรือไปหนึ่งประตูต่อสอง
ก็ทำให้เจ้าถิ่นนั้นแพ้ในเกมลีกรอบในรอบแปดนัดนะครับ
และนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาที่ในนัดเปิดสนามพบกับความพ่ายแพ้นะครับ

กรมทางหลวงนะครับในชุดสีน้ำเงินครับ
ได้ประตูจากกวินวิบูลรัชกิจนาทีที่แปดนะครับ

เกียรติยศชล่ำเขตนาทีที่ ยี่สิบ และ สี่สิบ ครับ
และนอกจากนี้ยังได้จากนาทีทุสิรินาทีที่ สามสิบสอง และ สามสิบเก้า นะครับ
ส่วนบางกอกซิตี้ครับได้มา สาม ประตูจากจักรพลศรีดารานาทีที่
กับฟรานซิสโกแจ็คสันนาทีที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบ
ก็ทำให้เจ้าถิ่นกรมทางหลวงเก็บสามแต้มได้สำเร็จครับ
ส่วนเกมที่สนามโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย
สมุทรสาครเปิดบ้านพบกับศรีสะเกษฟุตซอลคลับน้องใหม่ของศึก ฟุตซอลไทยลีกนะครับ
ที่ได้อนุชามั่นเจริญพ่อมดฟุตซอลไทยมาคุมทัพ
เกมนี้ครับเป็นสมุทรสาครที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่ง
ได้ประตูจากภูดิตโตสงเคราะห์นาทีที่เจ็ด
ผู้ชงเจริญศรีหัสนานาทีที่สิบสี่นะครับ
และนัทพลรุ่นเหลืองนาทีที่ สามสิบแปด ขณะที่
ศรีสะเกษครับได้มาหนึ่งประตูจากภากรสามิพักษ์นาทีที่ สิบเจ็ด นะครับ